คุณผู้ชมค่ะไปเพิ่มรอยยิ้มกันบ้างดีกว่า

ชวนไปหลบร้อนนิดนึงนะคะกับแม่ลูกผูกจิตคู่นี้
เนยโชติกากับน้องละลิน
น่ารักมากจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
แจ๊ะริมจอ ร้อนร้อนร้อนร้อน

บ่นไปไม่ช่วยอะไรไปหาแนวเที่ยวทะเลดีกว่า
เหมือนแม่เนยโชติกากับลูกสาวหล่าน้องละลิน

ความเก๋ความกู๊ดลมกระโหลกโบกสะบัด
หัวเราะกับฟ้ากับน้ำเอิ๊กอากับหมูปลา
จริตลาตินส่งเวทีไหนดีค่ะแม่

แฟชั่นก็จัดเต็มอย่างกับฝาแฝด
เดรสคุมธีมกับแว่นกันแดดอันย้อยใหญ่
รถแพ็คคู่ไปเลยค่ะ
รถ
เจาะแจ๊ริมจอ